เด็กสาววัยสิบสี่ปีที่โคราชกันหน่อยนะคะ

ไปถึงอบตบอกว่าอยากให้ช่วยเหลือหน่อย
บ้านหนูมันโซมมันเก่าจะพังแล้ว

อบตทั้งชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกันค่ะ

ด้วยลายมือของตัวเองเนี่ยไปขอความช่วยเหลือกับทาง
องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านราช

เข้าไปดำเนินการปรับปรุงบ้านพักให้มี
กว่าที่เป็นอยู่เพราะว่าพ่อแม่ก็เพิ่งจะแยกทางกัน
ต้องเดินทางไปทำงานนอกบ้านทุกวัน
บางครั้งก็เลยทำให้น้องมายต้องอยู่คนเดียว

มันเก่ามันใกล้จะพังมันโซมเหลือเกิน
มายก็กลัวว่าจะไม่ได้รับความปลอดภัยในชีวิต
เป็นวัยรุ่นแล้วเนาะอายุสิบสี่แล้วอะค่ะ
ทีนี้พอหลังจากที่ทราบเรื่องแล้ว
ทีมข่าวก็ได้ลงพื้นที่ร่วมกับนายอำเภอเสริงสาง
ก็คือนายสักกรินเสมฮีรัน
พร้อมด้วยนายประกิจนามอนุ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านราช

พอไปตรวจสอบดูก็เห็นว่าบ้านสภาพมันซุดโทรมจริง

ดังนั้นทางนายอำเภอก็มีการประชาสัมพันธ์ค่ะ

ให้ช่วยกันระดมทุนให้ความช่วยเหลือน้องมาย
แล้วก็สามารถรวบรวมเงินบริจาคได้กว่า สี่หมื่นห้าพัน บาทนะคะ
พอได้เงินมาแล้วทางอำเภอก็นำไปซื้อวัสดุก่อสร้าง
แล้วเจ้าหน้าที่รวมถึงชาวบ้านเขาก็

ลงมือปรับปรุงบ้านใหม่ให้กับน้องมาย
พอได้รับการช่วยเหลือแบบนี้ค่ะ

หนูขอขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนที่ให้ความเมตตาแล้วก็ช่วยเหลือหนู
ตอนนี้หนูรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นในการอยู่บ้านหลังนี้แล้ว
ก็ขอบคุณหน่วยงานรวมถึงขอบคุณผู้ใจบุญทุกคนด้วยนะคะ ครับ

ร้องทุกข์มาได้ผ่านทางเพจของรถปลดทุกข์ไทยรัฐทีวี

บ่ายสามโมงครึ่งถึงสี่โมงเย็นทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เลยล่ะค่ะ
รวมถึงเรื่องที่ต้องการให้เราตรวจสอบด้วยว่าเกิดอะไรขึ้นในสังคมนะครับ